ครับ ทำไมถึง
คือทีแรกอะเดิมเดิมทีเลย

ตอนเป็นดาราเราเราพูดอะไรไปคนก็มองว่า
เป็น call out อะไรเงี้ยทีนี้เราก็มานั่งคิดเอ๊ะถ้า
ถ้าพูดข้างนอกเป็นพอเอาเฮ้ย

ตัวเองเข้ามาพูดในสภาดีกว่าไหมอะไรเงี้ย เลือกประชาธิปัตย์เนี้ย กังวลไหมครับผม ครับ
ก็กังวลไหมแต่เราคิดว่าอ่ามันเหมือนเป็นฟุตบอลครับ
เราก็จะรู้ว่าฟุตบอลถ้าเราเจอทีมใหญ่อะ
ทีมใหญ่ก็ต้องมีจุดบอดนะ ขอให้แค่เราสู้

รัฐบาลไม่เคยอั้นเลขที่เราได้มา

อย่าอั้นความหวังของประชาชน

ผมเชื่อว่าท่านสสผู้ทรงเกียรติ

ได้รับวัคซีนมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ตอนนี้ประชาชนยังคงเสียงแตกกันอยู่ว่า
วัคซีนตัวไหนดีหรือไม่ดี ขาดความเชื่อมั่น
เพราะฉะนั้นสิ่งเดียวที่จะทำได้ครับ ท่านสสผู้ทรงเกียรติครับ
ไม่ว่าท่านจะเป็นฝ่ายค้านหรือฝ่ายรัฐบาลครับ ท่านฉีดมาแล้ว
ท่านแสดงมานะครับ ว่าท่านฉีดวัคซีนตัวไหนมา
เพื่อให้ประชาชนที่เชียร์ท่านอยู่ได้มีความเชื่อมั่น
ว่าจะได้ฉีดตัวเดียวกันกับท่าน ท่านสสผู้ทรงเกียรติครับ
ณ เวลานี้เราควรหันหน้าร่วมกัน ให้ประเทศชาติผ่านไปได้
นึกถึงจิตใจพี่น้องประชาชน

อีกนานเท่าไหร่ เขาถึงจะกลับมาใช้ชีวิตอย่างปกติสุขได้
วันนี้ท่านอาจจะไม่เดือดร้อน เพราะท่านยังได้รับเงินเดือนอย่างปกติ
แต่ท่านรองไม่มีเงินเดือน เหมือนอย่างประชาชนหาเช้ากินค่ำสิครับ
ความรู้สึกจะแตกต่างกันครับ ท่านจะมองอะไรนักหนาฮะปลาปลาใสดีกว่าครับท่านนั้น

พี่น้องชาวตลาดเซฟวันนะพี่น้องชาวโคราช
วันนี้ก็ดีก็ให้ผมมาจริงๆผมไม่รับงานอยู่แล้วไป
นะเพราะภารกิจผมเยอะนะไม่ค่อยจะมาได้ง่าย
เหมือนเหมือนมากเลยฮะ เหมือนจะเข้าคุกนะฮะครับผม
ผมไม่ก่อคุกอยู่แล้วเพราะว่าคุกไม่ได้มีไว้ขังเป็ดขังไก่นะ

พี่น้องประชาชนอยากจะทราบว่าอยู่อย่างไรถึงให้เป็นสุขครับผม ตามการ
ไม่ยากนะพี่น้องประชาชนอย่าไปเครียดมากนะชีวิตของเรานะครับผม

อยู่ให้พ้นพฤหัสไปก็เป็นสุขแล้วนะ
ไม่มีอะไรนะพวกเรารู้กันคุณก็รู้
ใช่ไหมแล้วนักข่าวช่องไหนเราถ่ายนะ ครับผม อัน

ถ่ายเหลือเกินนะพยายามถามกันอยู่นั่นเอง
ผมมาวันนี้นะไม่มีอะไรผมก็อยากจะทำให้ทุกคนนะ
เศรษฐกิจมันดีขึ้นทำยังไง
ทำยังไง ครับ น้ำหอมให้มันดีขึ้นก็ทำยังไง
พวกเราชีวิตมันดีขึ้นมันทำยังไง ครับผม
ถ้าดีมันขึ้นก็คนที่มีประโยชน์ได้รับประโยชน์สูงสุดก็มีอยู่กลุ่มเดียว

ก็ดีดีมันแพงงูก็ได้ราคาก็ไม่มีอะไรนะถูกไหมนะ ไม่ใช่

สาวๆอยู่กันเยอะหนูๆน้องๆเนี่ยนั่งกันอยู่นะ

ค่านิยม สิบสอง ประการ อยากให้เอาไปใช้กัน

เอาค่านิยมสิบสองประการไปท่องแล้วชีวิตผู้หญิงจะดีขึ้น
ฟังไว้เลยฮะสิบสองประการครับท่านท่องเลยฮะ

และอย่ามีผัวเป็นตัวตนนะ โอ้งั้นไม่ต้องถึงสิบสองประการแล้วฮะ ก็นั่นแหละมันหาย
ไปไหนอีกสี่ข้อนะผมผม ก็งงอยู่นะ ไม่เป็นไรนะก็ทำกันไม่เป็นไรนะนะนะนั่งถ่ายเออ ครับผม
คลิปกันอีกแล้วนะ อ่าไอ้ถ่ายคลิปไม่เป็นไรอย่าไลฟ์สดแค่นั้น ไม่ ไลฟ์สดก็ไม่เป็นไรตอน นี้ทุกคนก็ตามหาอยู่ได้มาทีเดียวนะ ก็ตามหากู ตามหาอะไรฮะ
เสียงอื่นตั้งเยอะแยะไม่เลียนแบบมาเลียนแบบเสียงนี้